เกิลที่สามจากอัลบั้มพิเศษสถานีหัวลำเพลินค่ะ

โน่หนุ่มขอนแก่นปะทะน้องลำเพลินหนุ่มบุรีรำ

แต่บอกว่าคู่นี้เขาสนิทกันมาก่อนนะ
โน่เป็นไอดอลของน้องลำเพลินตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการเลย
ส่วนพี่โน่ก็บอกว่าเอ็นดูในความใส่ซื่อของน้องลำเพลิน
ก็เลย ตกปาก รับคำ มาร่วม งานกันใน ครั้งนี้ นะคะมาเลยว่าอยากให้ มา มาร้องอันนี้อีกครั้ง
แม้จะเข้าร่วมวงการมาก่อนค่ะ
ซิงเกิลเป็นศิลปินนำหน้ามานะจ๊ะ
แต่พอต้องมาร้อง เพลง ลูกทุ่งด้วยสำเนียง อีสานบ้าน เกิด แบบ ท่อนเราจะร้องได้ที่แบบ
โตโน่บอกเอาก็ยากคือ กันเด้ออาย เอ ผมเนี่ยร้องคำว่าเทคนิคอะไรเราเราเรา เทคนิค ต
แต่บรรยากาศในห้องอัดค่ะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
ไปฟังเสียงของทั้งคู่กันเลยจ้า
เพื่อนแบบลำเพลินไม่ได้อะเราก็คงได้ร้องในแบบของเราครับแต่ว่า
ผมมีความสุขมากเลยครับใจมากแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเวลาที่ร้องเนื้อภาษาบ้านมันอิน
ว่าแบบสิให้อายุในฐานะหยังเนี่ยคือแบบมันเข้าไปข้างในเองครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากได้ยินจากพี่โน่นะ มาร้องอย่างนี้ร้องในภาษาที่แบบ ผมเชื่อว่าทุกคนรอที่อยากจะฟังพี่โน่ในแบบนี้ หวังว่าโควิดดี

ไม่ใช่ไปวงไปบวชอะไรมานะในห้องอัดมันหนาวก็ใส่หมวกนิดนึงก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นแค่ตัวอย่างก่อนนะที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
ม่วนแน่นอนนะคะน้องลำเพลินแล้วก็วงศกรแล้วก็โตโน่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะแหมสองคนนี้ก็ดังในโซเชียลอยู่เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมนะทำกิจกรรมอะไรก็ดังตลอดเลย